แปลกที่บ้านดุงอุดรธานีหน่อย
ล่าจนเพี้ยนลักซาเล้งชิงพร้อมหมาเตรียมย่างกิน
คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะขโมยซาเล้งแต่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะคะ
ตั้งใจจะขโมยหมาสองตัวแล้วเอาหมาสองตัวไปย่างกินกับน้ำพริกแหม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะเรื่องวุ่นครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่๓
บ้านกล้วยตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เมื่อวานนี้สิบกรกฎาคมค่ะตั้งแต่เช้าตรู่เชีย
ชาวบ้านเนี่ยคือไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีคนร้ายย่องมาขโมยรถซาเล้ง
บนรถเนี่ยมีลูกหมาอีกสองตัวนะคะคือตอนแรกเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน

จนถึงตกบ่ายแล้วเฮ้ยก็ยังไม่เจอนะ
เกรงว่าอาจจะถูกขโมยข้ามไป
อย่างประเทศเพื่อนบ้านแล้วทีนี้ร้อนใจแล้วสิคะ
เพื่อให้ช่วยกันตามหาอีกแรงหนึ่ง
กระทั่งมีพลเมืองดีมาให้ข้อมูลบอกว่า
เห็นรถซาเล้งคันนี้ที่ประกาศตามหา

ทีนี้บรรดาลูกเพจทำไงช่วยกันไปตาม
สุดท้ายสกัดไว้ได้รู้ไหมคะเพราะอะไร
กำติดจรวดค่ะขับไปขับมา
ซาเล้งคันนี้น้ำมันหมดต้องจอด
ไปต่อไม่รอดไปต่อไม่ได้นะคะ
ทีนี้สอบถามจนทราบว่าผู้ก่อเหตุ
เป็นชายสติเพี้ยนอายุห้า สิบสอง ปีแล้วขอนำเขามา

มีพฤติกรรมคือชอบสูดดมสารระเหย
แล้วก็จนกระทั่งมีอาการผิดปกติ
ทางระบบประสาทชาวบ้านทีนี้

พฤติกรรมปกติเลยนะคือ
ย่างลูกหมาแล้วเอาเนื้อของที่ลูกหมาที่ย่างเนี่ยไปกิน กับน้ำพริกนี่อุปกรณ์
ปุ้ยบอกปกติคือทำมาแล้วหลายครั้งเหรอ?
ใช่ ค่ะ โอ้ แสดงว่าไอ้สองตัวนี้มันมีบุญ โอ้โหมันรอดครับค่ะ บุญรอด
เจ้าบุญรอด ค่ะ นะคะต่อมาค่ะตำรวจภูธร บ้านบ้านดุง ลักมาหรือว่า จังไหน เจ้าจะเอามากินบ่
ก็เลยไปตรวจสอบเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบสองปี
ชื่อว่าในวันพูดจาไม่รู้เรื่องอ้างบอกว่าได้ขโมยรถมา
แต่มีชาวบ้านเนี่ยนำรถมาจอดไว้ให้ส่วนลูกหมาอ้างว่าขอมาจากชาวบ้าน
เพื่อจะเอาไปเลี้ยงนะ เขาบอกแบบนี้เหรอคะอ่า
เรื่องต้นเจ้าของรถยืนยันว่าจะแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุ
แม้ว่าจะมีสติไม่สมประกอบก็ตามเพราะถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
นี่นี่ ในวัน วัน พฤติกรรมปกติคือชอบย่างลูกหมากินกับน้ำพริก